จนช่วงที่น้องหยกหลับ ฝัน ว่ามีผู้ชายคนแก่ มาค่อมตัวและบีบ
เองเนี่ย ไปเตะเอากระถางทูบล้ม
น้องหยกเล่าให้ฟังต่อว่าหลังจากที่นอนแล้วนะครับจะ
ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้อง
ด้วยความตกใจน้องหยกค่อยหันหน้ามา เพื่อจะประสะกิดแฟน
ปรากฏว่าแฟนเนี่ยลืมตาอยู่

ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ
กลับมาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมทุกวันศุกร์สี่ทุ่ม
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่นี่เหมือนเดิม
และเหมือนเดิมฮะฝากไปถึงคุณผู้ชมที่มีประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาท
อย่าเก็บไว้ในความทรงจำคนเดียวครับ
อยากให้ทุกคนนั้นส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั้นจะเป็นใคร
เขาพร้อมที่จะพบกับคุณผู้ชมทุกท่านชาวสถานีผีดุแล้ว
ไปพบกับเขากันเลยครับ
และแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

วันนี้เขามาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง
ไปพบกับเขาเลยครับยินดีต้อนรับพี่โก้ครับ

โอ้โหเพิ่งได้เจอตัวจริงกันครั้งแรกครับผม
คนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์

โก้ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะถามแขกรับเชิญทุกคนนะครับว่า
คนที่ไม่กลัวผีด้วย ตอนแรก แต่พอหลังจากที่เราได้เจอประสบการณ์
เห็นเราก็เลยกลับมาเชื่อว่าเรื่องผีมีจริง

ประสบการณ์หรือว่าผีที่ที่คนบนโลกเนี่ยว่ามันไม่มีแต่เราเชื่อว่ามี เราเจอครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยด้วยครับ เพราะเราเจอ เต็มร้อยไหมพี่ โลกนี้มี
ผีแน่ ๆแล้วความรู้สึกมันกลับกันบ้างไหมจากคนไม่เคยกลัว กลับมากลัวไหมหรือเฉย มีแน่นอนครับ ครับ ไม่กลัวครับแต่ว่าจะไม่ไปท้า เพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้มีจริง ๆอืม
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ถูกไหมถ้ามันบังเอิญเจอกันบังเอิญจูนติดกันก็ว่ากันไปตามสถานการณ์ ใช่

แล้ววันนี้พี่โก้มาพร้อมกับหนึ่งเรื่องที่จะมาแชร์ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน ครับ
เรื่องของคนเฝ้าผี

เป็นประสบการณ์ของหลาน แล้วก็ผมเนี่ยไปเอี่ยวตอนท้าย

ก็ประมาณสักสองปีสามปีประมาณนั้น

คือช่วงนั้นเนี่ยผมได้ไปทำธุระที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ

นะครับแล้วมีประเพณีงานบุญคือผมต้องไปที่วัด
แล้ววัดนี้เป็นวัดที่ญาติญาติจะมารวมตัวกันเพราะว่าใกล้บ้าน
ผมได้ไปเจอหลานสาวคนหนึ่งชื่อน้องหยก นะครับ
หยกเนี่ยเดินมาทักคุยกับผมเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานหลายปี
ผมก็เลยถามน้องหยกว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานที่กรุงเทพ
แล้วสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เขาไม่มีงาน

แล้วปัจจุบันเนี่ยก็เลยมาช่วยงานที่วัดนะครับ
มาล้างถ้วยล้างชามแล้วก็เป็นแม่ครัวบ้าง
ผมก็เลยคุยต่อว่าแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
หยกก็เลยบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็เงินไม่มี
ก็ได้รับจ้างเฝ้าศพนะครับ

หมายถึงว่าถ้ามีงานศพมีงานศพ

ผมก็เลยถามต่อว่าแล้วได้เจอเหตุการณ์แปลกบ้างไหม
หยกก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า
ช่วงแรกเนี่ยไม่กล้ารับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เงินไม่มี
แล้วน้องหยกเนี่ยได้ไปคุยกับสับปะเหลอไว้ว่า
ถ้ามีศพจะขอเฝ้าแต่จะขอเฝ้าแต่ศพของคนแก่
ก็ยังดูแบบดูยังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่

ด้วยความที่น้องหยกเนี่ยเข้าออกวัดเป็นประจำนะครับ
แล้วก็มีความคุ้นชินกับวัดนี้
ก็เลยความกลัวเลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ

ทางสับปะเลอบอกว่าจะมีศพ ให้น้องหยกมาเฝ้านะครับ
ก็เป็นศพของคนแก่ธรรมดานะครับ
พอน้องหยกมาถึงที่สถานที่เนี่ย
ก็เปิดสาราเข้าไปแล้วนอนเฝ้าปกติ
แต่ว่าทางเจ้าวาดบอกว่าต้องให้ปิดประตูสารามาด้วย
อาจจะเป็นกฎของทางวัดว่าไม่ให้มีการเปิดสาราไว้
จะกันพวกโทษนะพวกหมาพวกแมวเข้าไปอะไรพวกนี้
อาจจะเป็นช่วงประมาณนั้นด้วยมั้งครับ
คราวนี้น้องหยกได้เล่าฟังว่า

น้องหยกก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ย
มันจะมีการที่สับปะเลอจะบอกว่าช่วงเวลานี้ทูบจะหมดนะครับ
แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยคือน้องหยกเอาลูกเล็กมาด้วย นะครับ
ซึ่งลูกเนี่ยอายุประมาณสามขวบครึ่งถึงสี่ขวบนะครับ
ก็จะพูดได้นิดหน่อยนะครับ
หยกเอาลูกนอนแล้วก็อยู่กับศพ
ศพนี่คือจะตั้งตั้งอยู่ด้านหน้านะครับ

หลับเผลอหลับไปได้ยินเสียงอีกทีก็คือเป็นเสียงเด็กหัวเราะ
ก็เลยลืมตาขึ้นมาเห็นลูกตัวเองเนี่ยอืม
วิ่งไปที่หลังผ้าม่านที่เป็นหลังที่จะเป็นผ้าม่านที่เป็นโรงอะครับ

พอน้องหยกเห็นลูกตัวเองวิ่งไปตรงนั้นหัวเราะก็
อุ้มลูกกลับมาแล้วลูกก็พูดขึ้นมาบอกว่า

หยกก็เลยหันไปมองที่รูปก็เลยคิดได้ว่า
ลูกอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่หลังผ้าม่านนั้น อาอืม
ด้วยความกลัวน้องหยกก็เลยอุ้มลูกเนี่ยออกมาจากสารา
แล้วก็มานั่งอยู่ตรงหน้าสาราเนี่ยครับยันเช้า

หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ถามต่อ

ก็ยังมีการเฝ้ามาเรื่อยจนเริ่มชินนะครับ

เคสเนี้ยที่น้องหยกเล่าให้ฟังว่า
มีสับปะเลอเนี่ยมาจ้าง
แล้วก็บอกว่าเคสเนี่ยเขาให้หนึ่งพัน ค่านอนเฝ้า ครับหนึ่งพัน ด้วยความดีใจช่วงนั้นเงินไม่ค่อยมีด้วย เพราะว่าอยากจะได้เงิน
นะครับแล้วน้องหยกขับรถมา พอขับรถมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย คือน้องหยกเองเนี่ย สิ่งที่น้องหยกเห็นตรงหน้า คุณแจ็คก็คือมันเป็นโรงจีน
โรงจำปา โรงจำปาแบบผีจีนนะครับสมัยก่อน
หยกบอกเกิดความกลัวมาก
และหันไปมองที่ลูก
มันกลายเป็นว่า คนตายเนี่ยเคยไม่ถูกกับน้องหยก

คือเหมือนเป็นคนไม่ถูกกันอะไม่ถูกกันครับ

ใช่ครับ ตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่ไม่ถูกกันนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมได้ถามน้องหยกว่าแล้วจะทำยังไงต่อ
หยกบอกว่ารับเงินมาแล้วก็ต้องนอนเฝ้า
และต้องการเงินก้อนนี้มาซื้อนมให้ลูกนะครับ
ช่วงระหว่างที่น้องหยกกำลังจะนอนเฝ้านะครับ
คือเกิดความกลัวขึ้นมา ก็โทรศัพท์ไปหาแฟนนะครับ
แฟนมาไม่ได้เพราะว่าแฟนเข้าเวรเป็นรอปภอยู่นะครับ
ตัวเองก็เลยต้องจำใจที่จะเฝ้าอยู่ตรงนั้น
แต่ในช่วงขณะที่น้องหยกกำลังเฝ้าอยู่เนี่ย
หยกบอกว่าจะได้ยินเสียงที่มาจากด้านหลังโรงนะครับ
เป็นเสียงเหมือนคนเคาะโลงบ้าง
แต่ตัวเองก็มองแค่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่น

ใช่ครับคือมีปฏิกิริยาตลอด
จนช่วงที่น้องหยกหลับนะครับ
หลับ ฝัน ว่ามีผู้ชายคนแก่ มาบีบคอ

น้องหยกตื่นตกใจตื่น

ปรากฏก็ขาตัวเองเนี่ย

อ้าวแล้ว นอนแบบไหนมันถึงไปถึงขนาดนั้น

เพราะว่าน้องเนี่ยนอนห่างจากจากกระถางทูบเนี่ย

คือเข้าใจว่าอารมณ์คนจะนอนคงไม่มีใครจะเลือกนอนที่ใกล้กระถางทูบอยู่แล้ว

คือน้องหยกบอกว่าเขาเรียกผมว่าเฮีย
บอกเฮียไม่รู้ว่ายังไงขาไปเตะกระถางทูบแล้วล้มลงมา
แล้วเหมือนกับทูบเนี่ยกำลังจะจะหมด
มันหักมาแล้วแล้วเหลืออีกหน่อยหนึ่งที่มันติด
ด้วยความตกใจน้องหยกก็เลยรีบไปตั้ง
แล้วก็เลยต่อให้มันติดให้สว่างใหม่นะครับ
ตอนนั้นเนี่ยน้องหยกบอกว่าไม่กล้านอน
ประมาณตีสองก็เลยเปิดสาราแล้วออกมานั่งข้างนอก

หลังจากนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ
ผมก็เลยถามต่อว่าแล้วมันมีเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกกลัวมาก
น้องบอกว่ามีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่สับปะเลอเนี่ยมาบอกว่าอันนี้เขาให้พันห้า

น้องหยกตัดสินใจรับงานเลยนะครับ
รับงานเสร็จปุ๊บ ขับมาถึงที่ อ่าศาลาประมาณสามทุ่ม ครับ
เห็นโลงใบหนึ่งตั้งอยู่กับพื้นนะครับ

ช่วงระหว่างนั้นน้องหยกก็พูดกับผมว่า
รู้สึกแปลกตรงที่ว่าไม่มีกระถางทูบ

ไม่มีอะไรเลยมีแต่โรงเปล่าตั้งอยู่นะครับ
หยกก็นั่งอยู่ตรงนั้นประมาณสักพักหนึ่ง
ปรากฏว่ามีพระลูกวัดเดินผ่านมา
ซึ่งรู้จักกับน้องหยกก็เลยทักถามไปว่า
โยม ที่เห็นนั้นมันเป็นโรงเปล่า

ด้วยความที่น้องหยกตกใจว่าอ้าวไม่ใช่เหรอ

ปรากฏว่าสาราเนี่ยน้องหยกไม่เคยนอนเฝ้ามาก่อน

กลายเป็นศพตายทั้งกลม

กลายเป็นศพตายทั้งกลมนะครับ
หยกบอกว่าตอนนั้นรู้สึกกลัวมากกลัวมาก
แต่ด้วยการที่รับเงินมาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าชีวิตต้องมีการใช้จ่าย
ก็เลยรับงานนี้เหมือนเดิม
แต่โทรกลับไปหาสับปะเลอ
สับปะเลอปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
คือตอนแรกน้องหยกกะว่าถ้าติดต่อได้ก็จะบอกว่าไม่รับงาน นะครับ

รับงานอยู่ช่วงระหว่างที่น้องหยกอยู่ตรงนั้นนะครับก็ประมาณสักเกือบสี่ทุ่ม
ก็เริ่มจะไปหาของมาปูเพื่อจะได้นอนนะครับมันจะมีม่านอยู่อีกด้านหนึ่ง
ตรงนี้เป็นโรงแล้วก็จะมีม่านใช่ไหมครับจะมีด้านหลังจะมีม่านอีกอันหนึ่ง
น้องหยกก็เลยจะไปเปิดม่านเนี่ยครับเพื่อจะหยิบพวกเสือพวกอะไร
ปรากฏว่าไปเจออีกหนึ่งโรง อยู่หลังม่านนั้น มีอีก มีโรงเหรอ ไม่ใช่โรงเปล่าใช่ไหม
เป็นโรงที่มีศพครับ มีกระถางทูบมีรูปถ่าย แต่เป็นโรงที่เก่ามาก
มีหยักไย่ขึ้นเต็ม เหมือนโรงเนี้ยตั้งอยู่อย่างนี้ตั้งนานคือยังไม่ได้เอาไปบำเพ็ญกุศล
ถูกครับ มันมีผ้าม่านที่ปิดเอาไว้นะครับซึ่งน้องหยกไม่รู้ นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยน้องหยกออกมานอกสารา คือเกิดความกลัวมากนะครับ
ก็เลยโทรไปปรึกษากับแฟน จนสุดท้ายแฟนมาด้วยนะครับยอมมานอนเป็นเพื่อน
หยกเล่าให้ฟังต่อว่าหลังจากที่นอนแล้วนะครับ
จะได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้อง นะครับ ตัวเองเนี่ยด้วยความที่ตื่นขึ้นมานะครับ
หันไป ตรงโลงปรากฏว่าเห็นเป็นขาผู้หญิง ใส่ผ้าคลุมเสื้อคลุมสีฟ้า นะครับ อืม ครับ
ด้วยความตกใจน้องหยกค่อยหันหน้ามาเพื่อจะประสะกิดแฟน
แต่ปรากฏว่าแฟนเนี่ยลืมตาอยู่ แล้วทำมือแบบ เห็น เห็นเหมือนกัน
ใช่ครับ หลังจากนั้นเนี่ย น้องหยกก็เลยบอกว่า ออกเถอะ
ก็เลยค่อยจับมือแฟนนะครับเดินออกนอกสารา
และช่วงนั้นเป็นเวลาตีสองกว่านะครับที่น้องหยกเจอตรงนั้น
แล้วไม่กล้าเข้ามานอนอีกเลย ครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่ น้องหยกเจอมา ตั้งนานกว่าจะเช้าอะ

ผมได้มีโอกาสไปนะครับผมก็เลยไปคุยถามกับน้องเขาต่อว่า
ทุกวันนี้ยังได้ไปอยู่ไหม
ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันไหนเนี่ยมีโอกาสจะไปแจมด้วย
คือเราอยากรู้ว่าความน่ากลัวของตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
เฝ้าศพเพื่อนเฝ้าศพญาตินะครับ ครับ อันนั้นเข้าใจได้

เนี่ยไปเฝ้าศพคนที่ไม่รู้จักนะครับ
อยากไปด้วยอยากไปเป็นเพื่อนหลานนะครับ
แล้วก็อยากไปคุยรายละเอียด อื่นมากมายอะไรอย่างนี้ครับ
จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับ
ที่ เป็นงานศพของญาติผมเอง นะครับ
ปรากฏว่าหยกก็ได้มาเฝ้า นะครับ
คือตอนนั้นผมยังไม่ได้คิดว่าจะไปเฝ้า
จนถึงประมาณสักสี่ทุ่มกว่านะครับ
ผมก็เลยแวะไปที่วัด
แล้วผมก็เลยบอกหยกว่าเดี๋ยววันนี้เฮียมามาเฝ้าด้วยนะครับ
กก็บอกดีเลยเฮียหนูจะได้ไม่กลัวมาก
ก็คือศพเนี่ยเป็นญาติกันนะครับ
ผมก็เลยเข้าไปนั่งอยู่นั่งคุยกับหยก
คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยนะครับ

ญาติเรา นะครับผมก็พูดอย่างนี้ว่าคงไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่หยกไปปุ๊บเนี่ยนะครับ
ผมก็เปิดโทรศัพท์ดูเรื่อยนะครับ
ช่วงพักหนึ่งครับคุณแจ๊คมันเหมือนไฟสารามันดับ

ก็ดูโทรศัพท์ไปเรื่อยหนึ่ง

มันมีเสียงดังมาจากหลังผ้าม่าน
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ผมไม่ได้คิดอะไรนะครับตอนนั้น
แค่มองอย่างเดียวว่าอะไรมันหล่นหรือเปล่า
ผมก็เลยลุกตัดสินใจเปิดผ้าม่านไปดู
มันกลายเป็นที่เดียวกับที่น้องหยกเคยมาเฝ้าที่เจอสองโรง
เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าที่เปิดผ้าม่านไปเจอโรงเก่าใบนั้นเหรอ?
ใช่ครับ เจอโรงเก่าใบนั้นอยู่

ไฟมันไม่ได้ผ่านเข้ามาเยอะนะครับ เออ
ที่ผมเห็นก็คือโรงเก่าเป็นพวกหยักไย่
กระถางทูบก็เก่ามาก
โรงนี่คือโรงไส้ในหรือว่ามันมีเทพนมอยู่ข้างนอก
เทพนมแต่ว่าด้านหลังโรงจะมีศพข้าราชการชั้นสูงท่านหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ
อยู่แต่รูปนี้เก่ามากแล้วนะครับ
พอผมเห็นตรงนั้นเสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงเนี่ยมันไม่น่าใช่เสียงหนูแล้วล่ะ

ผมก็เลยเดินออกมานั่งที่เดิมนะครับ
ตอนนี้ผมเริ่มกลัวหน่อยแล้ว
ผมก็เลยหันไปเฉง้อมองหยกแล้วว่าเมื่อไหร่จะเดินเข้ามานะครับ
สักพักหนึ่งมันมีเสียง เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ
มันมีเสียงเหมือนคนปิดหน้าต่างดังปั้ง
แต่มันดังมาจากด้านใน
ด้านในหมายถึงว่าตรงแถวโรงเก่า
ใช่ครับซึ่งด้านในไม่มีหน้าต่าง
ถ้ามันไม่ใช่เป็นการปิดหน้าต่าง จะคิดถึงการปิดอะไร

ครับ ความรู้สึกผม คิดแบบนั้นเลย
ผมเลยขยิบตัวเองออกมาด้านนอกสารา
สักพักเดียวน้องหยกเดินมา

ใช่เฮียหนูจะบอกกับเฮียแต่หนูลืม
ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเฮียไม่นอนแล้ว

อยู่ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่า
โหพี่มันยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของน้องเลยนะ
ผมไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอให้น้องหยกฟัง

เล่าครับเพราะกลัวว่าน้องก็จะกลัวนะครับ

ผมบอกกับหยกว่าผมขอกลับนะครับ
หยกบอกว่าไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวหนูเฝ้าเองนะครับ
เพราะว่าด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า
หยกเนี่ยเฝ้ามาหลายเคสแล้ว
อาจจะมีความกลัวน้อยลงกว่าผม

ซึ่งผมเนี่ยพอไปอยู่ณสถานการณ์จริงนะครับ
เป็นญาติเราเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเออมีความกลัวอยู่บ้าง
แต่พอมีศพอื่นที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ย
คือเราไม่ใช่ญาติเขาอะ

ใช่ครับเหมือนกับว่า
ช่วงระหว่างที่ก่อนที่ผมจะเข้าเนี่ย
ผมเคยพูดประเมินไว้ว่า
ไม่มีอะไรหรอกไม่น่ากลัวหรอก

เองไปเฝ้ามาเนี่ยที่ว่ามีสองโรงไม่มีอะไรหรอก

เป็นสารานี้ ใช่ ตอนที่เราไม่เห็นไง
ผมว่าตอนที่เราไม่เห็นเราไม่สามารถที่จะ

บรรยากาศถ้าเราไปเห็นจริงแล้วมันจะเป็นยังไง

เป็นไรหรอกมั้งไม่มีอะไรหรอกมั้ง

ว่าศพที่เขาบอกว่าตั้งไว้

นานมากมากทำไมถึงถึงไม่มีการ

ถามครับ ปรากฏว่า
พระที่วัดบอกว่าศพนี้

แสดงว่ามันต้องมีเหตุผลในการที่จะรอ อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง
คดีความหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยครับเพราะว่ามีพระลูกวัดพูดให้ฟังอยู่
โอเคอาจจะเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ

ก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปทำพิธีทางศาสนาได้

ที่วัดราคาโทษนะก็ยังถูกกว่าการเก็บไว้ในโรงพยาบาล

แล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็ผ่านมาสองสามเดือน
ผมก็ได้มีโอกาสกลับไปที่วัดนี้อีกนะครับ

แล้วปรากฏว่าสารานี้เปิดอยู่เป็นงานศพของญาติเหมือนกัน
ผมก็เข้าไปดูแต่ว่าผมเข้าไปดูเนี่ยไปดูช่วงเย็นนะครับ

ตอนนั้นก็จะมีคนอยู่เยอะผมก็เข้าไปเปิดดู
เราก็จะได้เห็นรายละเอียดว่ามันมีโรงอยู่จริง

ใช่ครับเปิดผ้าม่านนั้น
แต่ว่าเราไปเนี่ยเรามีญาติเราด้วยนะครับ
ก็คือไปเปิดดูก็จะเห็นว่าเป็นโรงตั้งอยู่จริงนะครับ
แล้วก็มีศพอยู่ข้างในด้วย
แต่ว่าเราปีนไม่เห็นเพราะว่าอยู่สูงนะครับ
แล้วก็จะมีรูปมีกระถางทูบ
แล้วก็ มีพวกของต่างที่วางอยู่
ซึ่งเป็นฝุ่นจับแล้วมีใยแมงมุม

นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเลยครับที่ที่ได้ไปสัมผัส

เรื่องของการนอนเฝ้าศพ
ผมก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าส่วนมากจะเป็นญาติ
ถูกไหมฮะจะเป็นญาติที่ไปนอนเฝ้าศพ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันมีอาชีพนี้ด้วย
อาชีพรับจ้างนอนเฝ้าศพ
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่านอนเฝ้าผี ครับ
หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าญาติเขามีคนเสียชีวิต

นอนเฝ้าศพด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะ
ตอนนั้นคือการนอนเฝ้าศพเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะกันสัตว์อะไรต่างเข้ามาวุ่นวายอะไรอย่างนี้มั้ง ครับ
ถ้าตัวเองไม่ว่างก็เลยต้องมีการเกิดการจ้าง
ผมก็เพิ่งรู้อันนี้แล้วก็ราคาเอาจริงเท่าที่ฟังดูราคาดีนะ

แต่ว่าผมลืมเล่าย้อนไปนิดนึง
ช่วงที่น้องหยกรับเฝ้าคนตายทั้งกลม
ที่ได้ราคาพันห้ามาเนี่ย พอรุ่งเช้าครับ พระลูกวัดเนี่ย
ได้ถามน้องหยกบอกว่าเก่งนะอยู่ถึงเช้าเลย อืม
ก่อนหน้านี้ ตาชาญเนี่ยอยู่ไม่ถึงตีสองก็ไปแล้ว
ตาชาญคือ อ๋อเหรอ สัปเหร่อนะครับ สัปเหร่อ ครับ
สับปะเลอยังอยู่ไม่ได้เลยเหรอ อยู่ไม่ถึงตีสองก็ไปแล้ว
แต่พระลูกวัดเนี่ยพูดกับน้องหยกว่าเก่งนะอยู่ถึงเช้าได้ อืม
เมื่อวานเนี่ยตาชาญอยู่ไม่ถึงตีสองก็ไปแล้ว โอ้โห เนี่ยมันผมก็เลยพูดถึงเรื่องของของอาชีพแปลก
ที่ที่เรากำลังฟังพี่โก้เล่าแล้วก็พูดไปถึงอาชีพอื่นอื่นที่เออ
มันมีอาชีพแบบนี้เกิดขึ้นบนโลกด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของอาชีพลักษณะแบบ
เนี้ยมันก็อยู่ที่ที่คนครับคนบางทีเขาอาจจะไม่มีทางเลือก ใช่ครับ
ในเรื่องของอาชีพถูกไหมครับ เลือกไม่ได้เยอะว่าเฮ้ย ถูกต้องครับ
ฉันจะไปทำนู่นทำไปทำนี่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการทำแล้วได้เงิน
โดยที่มันไม่ไม่ผิดกฎหมายไม่ไปเบียดเบียนใคร
มันก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริต และนี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่ผมฟังแล้ว ใช่ครับ
โห ไม่ต้องใช้คำว่ามีโอกาสได้เจอ ใกล้มาก มันเจออะยังไงมันก็เจออยู่ที่ว่า ครับ
มันจะเจอแบบเสียงแบบกลิ่นหรือออกมาให้เห็นแบบเต็มอันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคน
ต้องบอกว่าอ่าผมคิดว่าน้องหยกเนี่ยน่าจะคิดว่าความจนเนี่ยมันน่ากลัวกว่าผี อืม
นะครับแล้วด้วยสถานการณ์โควิด เงินมันหายาก นะครับช่วงนั้นน้องตกงาน ครับ ครับ อืม
แต่ต้องใช้จ่ายแล้วต้องการซื้อนมให้ลูกเพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเองให้อยู่รอด
ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นงานปกติน้องก็คงทำงานปกติแต่เนี่ย
เนื่องจากสถานการณ์เงินไม่มีน้องก็เลยต้องรับ แต่ปัจจุบันเนี่ย
กลายเป็นว่าน้องหยกยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก คือต่อให้สถานการณ์โควิดผ่านไป
ครับไม่เอาแล้วอย่างอื่นเอาอย่างนี้ดีกว่า รับเป็นอาชีพหลัก
แล้วก็เป็นผู้ช่วยแม่ครัวด้วยล้างถ้วยล้างชามที่วัด ควบหลายตำแหน่ง
ใช่ครับ แต่ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักไปแล้ว ครับ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพแปลกที่หยิบยกเอามาฝากกันนั่นคือเรื่องราวของคนเฝ้าผีฮะ
วันนี้ขอบคุณพี่โก้นะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังด้วยนะฮะขอบคุณครับ
แล้วก็เหมือนเดิมครับฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้
อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
และอย่าลืมครับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
จากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลกันเหมือนเดิมรับรองว่าตื่นเต้นไม่แพ้กับค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานี่เองครับ
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับขอบคุณพี่โก้นะครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการ
สถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ